คุณสุภาษาถามหน่อยในฐานะที่เป็นผู้หญิง อยากสวยอมตะไหม ค่ะ

ทำยังไงอะ อ้าวยาก
ทำไม่ได้ใช่มันเป็นเรื่องของวัตจักร
เกิดแก่ เจ็บตายเราก็ต้องมีแก่อยู่ในนั้นด้วยนะ อืม ใช่คือ
คือสวยอมตะเนี่ยทำไม่ได้แต่ถ้าสวยอย่างยั่งยืนและมีคุณภาพชีวิตที่ดีทำได้
พาไปดูแม่เอื้อนเรียวอารีค่ะที่ระยองแม่เอื้อนอายุหนึ่งร้อยปีแข็งแรงมาก

ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้มีการแห่ขันหมากแต่งงานอะไรนะคะ
เขาเป็นขบวนแห่ชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยอง
มาจัดงานฉลองวันอายุครบหนึ่งร้อยปีให้กับแม่เอื้อนเรียวอารี
มีนายธีรวัตรสุดสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
นายถาวรวัฒนกุลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง
นามจังหวัดระยองเนี่ยมาแสดงความยินดีมุฒิตาจิต
รวมถึงมีแขกเหลือมาร่วมงานคึกคักมาก
แม่เอื้อนเนี่ยนะคะถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่าง
เพราะว่าแม่เอื้อนเป็นแม่ที่ดีของลูก
เลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูหลานจนประสบความสำเร็จในชีวิต
เอื้อนทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องทุกวันพระ
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
แม่เอื้อนก็ไม่ขาดที่จะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี
อกจากนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ
เชิญชวนประชาชนให้มารักษาสุขภาพ
เป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุจังหวัดระยอง
แม่เอื้อนออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยคุณ
ร้อยปีทำไมแข็งแรงแบบนี้ ใช่แล้วก็เป็นการขยับตัวที่คล่องแคล่วว่องไวมากเลยนะคะ
ใช่ไม่ได้มีการเหมือนกับว่าเดี๋ยวปวดข้อปวดกระดูกไม่มีเนี่ย ค่ะ
แล้วในโอกาสที่อายุครบ หนึ่งร้อย ปีนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีของบุตรหลาน ทางจังหวัดระยองเขาเลย
นอกจากจะจัดงานฉลองให้แล้วมอบโล่ให้ด้วย
เป็นโล่เชิดชูเกียรตินะคะให้แม่เอื้อนเอาไว้ให้ลูกหลานเนี่ยชมแล้วก็เรียกว่าทั้งชื่นชมแล้วก็เป็นแบบอย่างในการที่จะทำตัวให้เป็นเหมือนกับแม่เอื้อนต่อไป
ทั้งทางด้านของการเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เป็นแม่ที่ดี เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี แล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่คุณภาพชีวิตดีด้วย
เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะสำหรับคุณภาพชีวิตทำให้เราแสดงออกถึงมีดีทั้งจิตใจและ ร่างกาย อืม